อ่าใจเย็นๆกันหน่อยคุณผู้ชมคะเรื่องนี้
ชาวโซเชียลเขาชื่นชมจริงๆนะคะสำหรับกู้ภัย
กู้ภัยทำได้ทุกอย่างจริงๆ แล้วเหตุการณ์นี้คือมีคนไปแจ้งว่า
คือมีคนที่เขาหายคนในครอบครัวนี่แหละบอกว่าเนี่ย
หายไปหาตัวไม่เจอปรากฏว่าไปพบเป็นศพค่ะ
แต่การเข้าไปเอาศพออกมามันเต็มไปด้วยความทุลักทุเล
แล้วดูวิธีที่พี่กู้ภัยเขาทำไปดูกันค่ะ
โอ้โหนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ห่อนั่นน่ะพันด้วยผ้าสีขาวมิดชิดเลย
แล้วมัดไว้กับตัวพี่กู้ภัยนั้น
คือศพค่ะศพที่อยู่ในป่าลึก
แล้วเขาต้องพันห่อมาแบบนี้
แล้วมัดไว้กับตัวพี่กู้ภัยที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกมา
ตามด้วยนะคะพี่กู้ภัยคนอื่น
นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ด
นำร่างค่ะของในเหลืองชดเกษมอายุเจ็ดสิบสามปี
นำออกมาจากป่าลึกอยู่ที่ตำบลอุดมทรัพย์ที่วังน้ำเขียว

ซึ่งใช้วิธีการห่อศพมัดติดหลัง
แล้วให้ศพเนี่ยคือเหมือนนั่งลักษณะคล้าย
นั่งซ้อนท้ายรถ จักรยานยนต์ออกมากับ กู้ภัยค่ะ อืม
นำออกมาอย่างทุลักทุเลจริงๆแล้วระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆห้ากิโลเมตร
เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดขึ้นช่วงเช้านะคะวันนี้นี่แหละค่ะ
กู้ภัยเขาได้รับแจ้งนะคะแล้วเขาก็ไปพร้อมเจ้าที่ฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้าน
บอกชาวบ้านเนี่ยเขาไปเห็นว่าคือมีคนตายไปอยู่ในป่า
ซึ่งผู้ตายเนี่ยเขาไปทำอะไรเขาขี่รถจักรยานจักรยานยนต์ไปเก็บของป่า
และปรากฏว่าหายตัวไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวานนี้
เจ้าหน้าที่เลยพยายามตามหาตัวสุดท้ายไปพบนะคะว่านอนเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นสมอในป่า
เมื่อเช้าวันนี้นี่เองหายไปตั้งแต่เมื่อวานเย็น
ระหว่างค้นหาอย่างที่บอกต้องใช้รถจักรยานยนต์เข้าไป
เนื่องจากป่ามันมีต้นไม้หนาแน่นรกเต็มไปหมดเลย
และถนนมันก็เป็นหลุมเป็นคลื่นตลอด
รถยนต์เข้าไปไม่ได้แน่ๆจนกระทั่งไปเจอศพค่ะ
แล้วก็เลยต้องมัดติดกับตัวกู้ภัยออกมาแบบนั้น
คาดว่าการตายเนี่ยน่าจะมาจากการที่ผู้ตายปีนขึ้นไปตัดกิ่งสมอเพื่อเก็บลูกสมอ
แล้วอาจพลัดตกลงมาจนเสียชีวิตค่ะ
นี่ก็เสียใจกับครอบครัวด้วย
แต่ว่าอีกทางหนึ่งที่ได้รับความชื่นชมก็คือเจ้าหน้าที่นั่นเอง
มีความยากลำบากนะคะในการไปนำร่างออกมานั่นเองค่ะ
นับถือน้ำใจของพี่กู้ภัยจริงๆนะคะ ค่ะ